เริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าเหตุฉลามกัดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ลงไปเล่นน้ำทะเลที่หาดทรายน้อยซึ่งอยู่ที่หัวหินประจวบคิริขันธ์นะครับ
วันนี้ความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้เป็นอย่างไร
แง่มุมต่างที่สะท้อนออกมาจากคนในพื้นที่แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
ทั้งเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวและระบบนิเวศทางทะเลของไทย
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถูกฉลามไม่ทราบชนิดกัดบริเวณข้อเท้าซ้ายจนเป็นแผลเวอะหวะ
บริเวณหาดไซน้อยในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีริขัน
กลายเป็นภาพสั่นสะเทือนการท่องเที่ยวทะเลไทย
โดยเฉพาะชายหาดหัวหินที่ขึ้นชื่อเรื่องชายทะเลแสนสงบสุดคลาสสิก
เมื่อไล่เรียงดูสถิติฉลามไล่กัดคนในหน้าน้ำชายทะเลไทย
อาจารย์พรธรรมรงนาวาสวัสดิ์รองคณะบดีคณะประมง
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุว่า
ที่ผ่านมารายงานฉลามจู่โจมมนุษย์ในเมืองไทยถึงขั้นเสียชีวิต
เป็นเรื่องที่เกิดในอดีตหลายสิบปีมาแล้ว
โดยเหตุเกิดที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ตัวเองจะเกิดเสียอีก
พร้อมชี้ว่าแต่ละปีมีการเล่นน้ำนับร้อยล้านครั้งในทะเลไทย
แต่มีข่าวคนโดนฉลามกัด หนึ่งถึงสอง ปีครั้ง
ซึ่งอัตราส่วนถือว่าน้อยมาก
และการกัดของฉลามในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เป็นการกัดที่เท้าเป็นร่องรอยจากฉลามขนาดเล็ก
มักเข้ามาหากินในน้ำตื้น
ส่วนคลิปที่ถ่ายโดยพระสงฆ์วัดถ้ำเขาเต่า
ที่มีการอ้างว่าอาจเป็นฉลามตัวต้นเหตุ
ที่เข้าทำร้ายนักท่องเที่ยวนั้น
อาจารย์ทรยืนยันว่าเป็นฉลามหัวบาด
แม้จะมีกิติศัพท์ดุร้ายอยู่บ้าง
แต่เบื้องลึกเป็นฉลามที่ไม่ทำร้ายคน
และเป็นไปได้ว่าฉลามอาจเกิดความเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นอาหารจึงงับเข้ากับเนื้อคน
พร้อมชี้ว่ากรณีฉลามจ้องที่จะทำร้ายคน

โดยฉลามพบได้ทั่วไปในท้องทะเลไทย

เพราะถูกล่าจากฝีมือมนุษย์
สอดคล้องกับนายจตุพรบุรุษพัฒน์
บดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ที่ออกมายืนยันว่าอาจเป็นฉลามพันหัวบาด
โดยฉลามชนิดนี้มีนิสัยดุร้ายเล็กน้อย
ทำร้ายคนเพราะคิดว่าเป็นอาหาร
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นเขตอภัยธาน

ติดกับหาดทรายน้อยซึ่งมีปลาเล็ก

พร้อมยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะไล่ล่า
หรือย้ายถิ่นฐานฉลามชายฝั่งทะเล
หัวหินที่ก่อเหตุกัดนักท่องเที่ยว
เนื่องจากจะเสียระบบนิเวศทางทะเล
แต่ได้มีคำสั่งด่วนไปยังเจ้าหน้าที่จังหวัด

รวมทั้งงดให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
บริเวณหาดไซน้อยเป็นการชั่วคราว

แต่เพื่อความปลอดภัยแล้วต้องยอม

ซึ่งหมายรวมถึงบริเวณหัวหินนั้น

ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของชายฝั่งทะเลไทย
ในช่วง สี่ถึงห้า ปีมานี้
ซึ่งที่ผ่านมามักจะเห็นฉลามหลากหลายสายพันธุ์
เช่นฉลามวาน วานบูด้า
มาโผล่ในทะเลไทยมากยิ่งขึ้น
ข่าวเทพรัฐทีวีรายงาน
ส่วนอาการบาดเจ็บของนักท่องเที่ยวชายชาวนอเวย์นะครับ
ก็ถูกกัดเป็นแผลลึกที่ข้อเท้าทางด้านซ้ายนะครับ

แต่ว่ายังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ